อันนี้ช่วงค่ำหลังการแถลงข่าวของตำรวจ
นะคะก็มีประเด็นที่โลกออนไลน์พูดถึงก็คือ
กรณีที่โรเบิร์ตรับสารภาพว่าขับเรือกระชาก
จนเป็นเหตุอาจจะทำให้คุณตังโมตกน้ำ

วันนี้ค่ะทางตำรวจยืนยันบอกว่าไม่ได้พูด
แต่ว่าเรื่องนี้สื่อไปตีความหมายกันเอาเองค่ะ

นี่แหละค่ะการแถลงของตำรวจเมื่อวาน
ที่บอกว่าโรเบิร์ตรับสารภาพกับพนักงานสอบสวน

ทำให้แตงโมพลัดตกเรือจมน้ำเสียชีวิต
แล้วก็มีการพาดหัวว่าโรเบิร์ตรับสารภาพ
ขับเรือกระชากทำให้แตงโมตกเรือ
เรื่องนี้นะคะทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

ก็เลยต้องออกมายืนยันว่าโรเบิร์ตไม่ได้รับสารภาพ

ทำให้แตงโมตกเรือจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
แค่ยอมรับยอมรับว่าเป็นคนขับเรือจริง
แล้วก็บอกว่าสื่อมวลชนไปตีความกันเอง
จะไปถามรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

คือท่านก็บอกว่าวันนั้นมีช่วงจังหวะที่นักข่าวถาม
ที่บอกว่ามีพยานบอกว่ารู้สึกว่าเรือกระชาก

ว่ามาจากการที่เขาขับเรือหรือเปล่า

จากท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งกันค่ะว่าสื่อตีความผิดจริงๆหรือเปล่าค่ะ
บางส่วนมีบอกว่าเขาเขาขับเรือไม่เป็นนะครับขับเรือไม่เป็นนะครับแต่ว่าเขาก็อยากลอง เนี่ยค่ะ คำว่าคำให้การบางส่วน ตรงเนี้ยเนี่ยนะคะ นะฮะ ใช่

แล้วก็ขอขับเรือขอทดลองขับ

และตำรวจก็เล่าถึงช่วงตอนอื่นนะ
ว่าคุณแซนไปนั่งอยู่ท้ายเรือ
แล้วก็มีคนบางคนบอกว่าเหมือนเรือกระชาก
คือตำรวจไม่ได้พูดออกมาจากปากนะว่าโรเบิร์ตเขาสารภาพ
เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นพาดหัว
ที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็แชร์กันไปในโลกออนไลน์
ซึ่งก็กลับมาซึ่งคำชี้แจงในวันนี้นะคะ

ดูเหมือนตำรวจจะให้น้ำหนักเรื่องของความประมาท
ขับเรือกระชากทำให้คุณตังโมตกน้ำ
เราลงเรือสปีดโบ๊ทที่มีขนาดใกล้เคียงกับเรือโคบอลลำ
ซึ่งในข้อมูลระบุบอกว่าขับด้วยความเร็วสูงสุด
ประมาณแปดน็อตหรือ สิบสี่จุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วช้าสุดอยู่ที่ สามถึงห้า น็อต

ซึ่งใกล้เคียงกับจุดที่คาดว่าคุณแตงโมตกเรือ
ตอนแรกเนี่ยเรือโคบอลวิ่งอยู่ที่ประมาณแปดน็อต

จนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาที
เรือวิ่งอยู่ที่ สามจุดสาม น็อต
หลังจากนั้นเพียงสามวินาทีก็เพิ่มความเร็วเป็นแปดน็อต
ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่ตำรวจคาดว่า
คุณแตงโมอาจจะตกเรือตรงช่วงนี้แหละ
แล้วก็ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที

โดยในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีใช้ความเร็วที่ หก น็อต
ทีมข่าวของเราได้รับความอนุเคราะห์
จำลองเหตุการณ์ไปเริ่มต้นกันด้วยความเร็ว แปด น็อตต่อชั่วโมง
แล้วชะลอให้เหลือความเร็วที่สามน็อต
เนี่ยค่ะหลังจากนั้นใช้เวลาสามวินาทีเร่งความเร็วเรือไปถึงแปดน็อต
การเพิ่มความเร็วในระยะเวลาสามวินาทีเนี่ย
จะทำให้เรือกระชากรุนแรงแค่ไหนทำให้ตกเรือได้หรือเปล่า

เอาเลยครับพี่ เดี๋ยวขับไปที่แปดก่อนครับ

การเปลี่ยนความเร็วโดยกระทันหันหรือว่าการเหยียบแบบกระชาก
จะทำให้ คนที่อยู่บนเรืออาจเกิดการเสียหลักได้
หากไม่ได้มีการจับ สิ่งของหรือว่าจับราวเหล็กที่อยู่บนเรือต่างๆ
อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุลงได้
เดี๋ยวพี่ครับเดี๋ยวผมขออีกรอบนึง ขออีกรอบนึง
ขอไปอยู่ที่ประมาณแปดก่อนแล้วก็สามจุดสามแล้วก็สิบอีกรอบหนึ่ง

ครับผม ครับ อันนี้ความเร็ว

เนี่ยค่ะแปดน็อตสามน็อต
แล้วภายในสามวินาทีก็เป็นแปดน็อตอีก
เราก็จะเห็นว่ามันมีแรงกระชากเหมือนกันนะ
คือถ้าไม่ได้ตั้งตัวหรืออยู่ท้ายเรือไม่ได้จับยึดอะไร

เอาง่ายสมมุติจาก ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ความเร็วนะเป็น สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มันแบบโอ้โหเพิ่มขึ้นไปถึงห้าเท่าตัว

ก็เป็นการที่ทีมข่าวเราลงไปทดสอบให้ดูเลย

ส่วนเรื่องของเรือลำเกิดเหตุ
ปรากฏว่าตอนนี้คุณปอบอกว่า
โอ้ถ้าหลังจบคดีนะไม่เอาแล้ว

แต่ว่าคุณปอเขาบอกกับเจ้าของอู่จอดเรือ
บอกว่าโอ้โหไอ้เรือลำที่เกิดเหตุเนี่ย
สงสัยนะจบคดีแล้วขายทิ้งอย่างเดียวนะครับ
นายธนกฤษวงสุวรรณเปิดเผยบอกว่า
ตอนนี้มีลูกค้าบางส่วนของเขา
แล้วก็คิดค่าเช่าเป็นอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม
ย้ายออกไปประมาณแปดลำแล้ว ค่ะ
ให้เหตุผลว่าต้องการความเป็นส่วนตัว

คือเขาก็จะต้องมาเอาเรือแล่นลงแม่น้ำ

แล้วเขาขอความเป็นส่วนตัวนะครับ
ทีนี้ครับเพราะมีตำรวจมีเจ้าหน้าที่มีสื่อมวลชน
เข้ามาที่อู่จอดเรือจำนวนมากนะครับ
ลูกค้าก็เลยรู้สึกว่าความเป็นส่วนตัวหายไป
ช่วงนี้ก็เลยขอนำเรือออกไปจอดที่อู่อื่นก่อนนะครับ

ตอนนี้คือยังรู้สึกกังวลอยู่บ้าง
ราะรายได้หายไปบางส่วน แ ต่ก็พยายามทำความเข้าใจสร้างความเข้าใจกับลูกค้าไปแล้วนะครับ ในส่วนของเหตุการณ์ลักษณะนี้ คนออกเรือตกน้ำตกท่ามีไหม คุณบอลบอกว่าเคยมีเหตุการณ์แบบนี้มานานแล้ว ตอนนั้นได้รับแจ้งว่า ค่ะ
มีคนตกเรือบริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพญานะฮะ

ตัวเขาเองและลูกน้องในอู่เร่งออกเรือไปช่วย
เมื่อไปถึงคนบนเรือเขาช่วยกัน
จนคนที่พลัดตกขึ้นมาบนเรือได้แล้วปลอดภัยแล้ว
รับว่าเหตุการณ์ดาราสาวแตงโมตกน้ำ
ก็ตอนแรกไม่คิดว่าจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ
เพราะเรื่องการพลัดตกเรือมีอยู่บ่อยครั้ง
โดยเฉพาะเรือประเภทเจ็ดสกีนะครับ
ขณะเดียวกันประเด็นเรื่องที่มีข่าวว่า
นายโรเบิร์ตยอมรับว่าเขาเป็นคนขับเรือในช่วงเกิดเหตุ

จึงทำให้เกิดการกระชากของเรือในจังหวะที่เร่งเครื่องนั้นนะครับ
ตัวคุณบอลเจ้าของอู่จอดเรือบอกว่า

ลำที่เกิดเหตุมันเป็นรุ่นใหม่คุณ
อัตราการเร่งถ้าคนขับที่ขับเรือไม่เป็นไม่คล่อง
เนี่ยโอ้โหจะเหยียบเลยเพราะว่ามันเป็นแบบเขาเรียกว่าออโตเมติกนะคุณ
คือมันแตะนิดเดียว แตะนิดเดียวไปเลยถ้าเร่งเครื่องแค่เพียงแค่ศูนย์น็อต
ไปถึงสิบน็อต เป็นไปได้เลยที่จะเกิดแรงกระชากขึ้นนะฮะ
ทำให้คนบนเรือเสียการทรงตัวและอาจจะตกน้ำตกท่าได้นะฮะ
ตั้งแต่จากศูนย์ขึ้นไปสิบเลยอย่างเงี้ยมันก็สังเกตได้ไงว่ามันมีการ
แบบเทคขึ้นไปอย่างรวดเร็ว จากประสบการณ์จากศูนย์แล้วไปสิบเนี่ยค่ะมีคนบนเรือจะประมาณไหน ถ้าจับไม่ทันก็เซเลยแหละครับ
อืม ใช่ใช่เพราะว่ามันไม่ใช่มีแรงกระชากอย่างเดียวมันมีมันมีองศาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
พอเรือออกตัวมันจะยกหน้าขึ้นแล้วมันจะเอียงมันจะเอียงมาด้านท้าย